มาติดตามบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนกันบ้างครับ
มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ทั้งในกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ต่างจังหวัดหลายพื้นที่มีการจัดงานนะครับ
โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินะครับ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญในทุกปีครับ
ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม
และทรงศักระพระอวะโลกิเตสวนโพธิสัตว์นะครับ
ติดตามได้กับรายงานของคุณวันทินีศรีเคนครับ
พระอวะโลกิเตสวนโพธิสัตว์หรือกวนอิม
เปี่ยมล้นด้วยเมตตากรุณา
บำบัดทุกโศกโรคภัยและอันตรายทั้งปวง
ประดิษฐานอย่างสง่างามภายในเก๋ง
หน้าอาคารแพทย์แผนปัจจุบัน
โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิมาตั้งแต่ปี สองพัน

โดดเด่นสวยงามด้วยศิลปะสมัยราชวงศ์ทั้ง
อันเชิญมาจากมณฑลเหอนานประเทศจีน
เพื่อให้ผู้คนย่านเยาวราชได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ตู้พระไตปิดกมีพระปรมาภิไธยจปรและตาพระเกี้ยวสองตู้
หลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์
อายุยืนนานกว่าร้อยปี
สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ห้า พระราชทานเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดโรงพยาบาล
พร้อมด้วยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
เพื่อใช้รักษาผู้ยากไร้แรกเริ่มเปิดบริการ
ก็โรงพยาบาลเจนฟ้ามูลนิธินี่
เริ่มต้นด้วย มีคนจีน พ้นทะเลที่มา ตั้ง หลักแหล่งอยู่ที่ ที่เมืองไทย
ก็เห็นว่ามีตอนนั้นมีคนจีนที่ จะมี มาอยู่เมืองไทยนี่
จะมีทุกข์ยากมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องค่ายาเกี่ยวกับหมอ
ก็เลยห้า ห้าท่านนี้ก็รวมกัน สร้างโรงพยาบาลเทียนฟ้าขึ้นมา
จากการแพทย์แผนจีนตั้งแต่ปี สองพัน
พัฒนามาอย่างต่อเนื่องสู่การแพทย์แผนปัจจุบัน
และการบริการหน่วยไตเทียมอัจฉริยะ เข้าถึงปัญหาสุขภาพ
โดยไม่เลือกชนชั้นโดยไม่แบ่งเชื้อชาติและศาสนา
ตามวัตถุประสงค์ของบรรพบุรุษชาวจีนที่ตั้งเจตนาไว้ตั้งแต่แรก
อย่างเฉพาะ แผนกแพทย์จีนแพทย์จีนเป็นโบราณอย่างนี้นะครับ
คือทางเทียนฟ้าเราจะไม่คิดอะไรเลย
ค่าหมอค่ายา แล้วก็ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ทันสมัย
เราจะยาเนี่ยสมุนไพรเนี่ยจะต้มเป็นยา
แล้วแพ็คเป็นถุงๆ แล้วคุณหมอถ้า สั่งยาอะไร
เราก็จะให้ให้ไปเลยโดยไม่คิดมูล
ค่าใดๆทั้งสิ้น ทั้งค่าหมอค่ายา
ทุกอย่างไม่มีคิดตังค์
ด้วยความตั้งมั่นของชาวจีนโพทะเล
สู่โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิ
เคียงคู่กับย่านเยาวราชมาจนถึงทุกวันนี้
ไม่ได้มีความสำคัญเพียงแค่เป็นมูลนิธิ
ลำดับที่หนึ่งของประเทศไทยเท่านั้น
แต่ที่นี่เป็นอีกหนึ่งโอกาสให้ผู้ยากไร้
ได้เข้าถึงการบริการทางการแพทย์ทั้งแผนจีนและแผนปัจจุบัน
ดังนั้น ทุกบาทที่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาค
เป็นการให้อีกหนึ่งชีวิตด้วยใจ
วันทินีศรีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน